นั้นสามารถกระจายสัญญาณได้ไกลและก็ครอบคลุมมากกว่า
ซึ่งจะสามารถลดต้นทุนในการวางโครงข่ายไปติดตามจากรายงานครับ
เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัด และไม่ต้องติดตั้งเสาสัญญาณจำนวนมาก
ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าคลื่นในย่านอื่น
ทำให้ผู้เข้าร่วมประมูลแข่งขันกันเคาะราคาเพื่อให้ได้ใบอนุญาตใบนี้
ซึ่งทางกสทช.ประเมินว่าอาจจะต้องใช้เวลานานถึง สาม วัน สอง คืน
ช่องความถี่ที่นำมาประมูลก็คือช่องสัญญาณ หรือเปรียบเสมือนช่องจราจร
หรือพูดได้ง่ายๆว่ายิ่งมีช่องการจราจรมาก ก็จะยิ่งรองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้มาก
ทำให้ทุกรายจะต้องแข่งขันราคาในการประมูลครั้งนี้เพื่อให้ได้ถือครองใบอนุญาต
เพราะถ้าหากพ่ายแพ้แล้วอาจจะทำให้เสียเปรียบในการแข่งขันธุรกิจ